ร้อนไหม กลางวันกลางวันร้อนมากนะ ร้อนค่ะ ร้อนเป็นลมเลยค่ะ
พัดลมนี่แทบจะไม่ได้หยุดใช้งานเลยนะบ้านพี่นะครับ
แต่คุณผู้ชมสัญญากับผมได้ไหมว่าดูข่าวนี้จบแล้วจะไปตรวจสอบพัดลมของท่าน
ว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่คุณผู้ชมเท่านั้นที่สะดุ้งน้องมิ้นก็สะดุ้งฮะอยู่ตรงนี้
ตกใจไม่คิดว่าเสียงเนี่ยมันพัดลมระเบิดเหรอคะ?
ไม่รู้ล่ะแต่ อุปกรณ์ อะไร มันหลุดแตกออกมาเป็นชิ้น
โอ้โห ในคลิปจะเห็นผู้ชายคนนี้นั่งโซฟาเปิดพัดลมเป่าเย็นอยู่นะ
แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งนั่งอยู่ที่พื้นแล้วจู่พัดลมเจ้ากรรมมันดันเกิดระเบิดฮะ
เนี่ยฮะ ฝาครอบกระเด็นไปหาพี่เขาเศษใบพัดโอ้โหเขาบอกว่าว่อนไปหมด
หลบเกือบไม่ทันเนี่ยแมวนะตัวหนึ่งก็ตะเลิศเข้าใต้โซฟา
อีกตัวนึงมันวิ่งชนกระจกเลยความที่มันตกใจ
เพราะดีนะครับไม่มีใครได้รับอันตรายมีแต่พัดลมเท่านั้นที่พังเสียหาย
ทีมข่าวนะครับไปคุยกับพี่ผู้ชายคนนี้ ฟาริด้าเอียดยาว
อายุยี่สิบสามปีเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนพี่
จะกลับเข้ามาอากาศมาร้อนก็เปิดพัดลม
เปิดพัดลมพอเปิดไปได้สักพักสักครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วก็แตกออกมาเคราะห์ดีนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เมื่อกี้นะฮะทีมงานเราประกอบไม่นานเปล่า
ใบพัดหลวมไขไอ้น่ะ ไม่น่าตะแกงไม่แน่นหรือเปล่า

แต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้สักสามสี่วัน
เขามองไปที่ใบพัดก็เห็นมันเป็นเส้น
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายของใบพัดหรือว่าใบพัดเนี่ยมันมีรอยร้าว
เนื่องจากเพิ่งซื้อมาได้แค่เดือนเดียวแล้วแบบแหมราคาก็ไม่ถูกเกือบพันนะ
ก็เลยไม่ได้เอกใจเอาฝากเตือนนะครับคุณผู้ชม
สัญญากับผมหรือยังเมื่อกี้ถ้าข่าวนี้จบกดปิดพัดลมสักแป๊บนึง
ดูซิว่ามีอะไรผิดปกติในพัดลมของท่านหรือเปล่าเอาฟังเหตุการณ์นี้ก่อนฮะ พอดีว่า พัดลมเปิดใช้งานได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ใบพัดมันก็ ระเบิดแตกออกมาเลยค่ะประมาณสามสี่วันก่อนหน้าสังเกตเห็นเหมือนมันเป็นรอย รอยเป็นเส้นตรงใบพัดอะค่ะด้านในอะค่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายใบ
พัดด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันล้าวอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาได้เดือนหนึ่งก็เลยไม่ไม่ได้เอะใจอะค่ะ
อยากจะให้ตรวจสอบดูค่ะ
พอดีว่าเห็นว่าเป็นแบรนด์คนไทยผลิตอะค่ะ
ก็เลยอยากจะลองใช้ดูอะค่ะ